รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร สวัสดีปีใหม่ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไนท์ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอาจารย์สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงดาวราหู และก็ดาวพฤหัส พฤหัสบดี
แต่ดาวพระหัสยังไม่จบเราบอกไว้ก่อนแล้วว่า
สองดาวนี้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งของประเทศไทยเหลือเกิน
ในการพูดคุยกันเนี่ยมันมีเรื่องราวรายละเอียดเยอะมาก
ที่พูดถึงเรื่องประสบการณ์สถิติเรื่องราวเหตุการณ์ดวงเมือง

อย่างราหูจะมีเอฟเฟคกับคนเกือบเกือบห้าราศีเลยจริงไหมอาจารย์

การบันเทิงวงการการเมืองถามหน่อยถ้าวงการบันเทิงกับวงการการเมืองเนี่ย

ราหูคือตัวแทนของบันเทิงมายาการเมือง
อาจารย์สักนิดหนึ่งก่อนไปดูดวงกันต่อเนี่ย
ราศีไหนปีนี้เตรียมรวยแน่นอน
ราศีตุล

ราศีธนู

ราศีไหนที่จะต้องระมัดระวังตัวเองให้หนักที่สุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
มิถุนกับราศีธนู มิถุน
ธนูมีทั้งดีและก็ร้าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปร่วมเช็คดวงพร้อมๆกันว่าถูกต้อง
ดวงดาวของคุณมีเอฟเฟคจากการโยกย้ายของดวงดาวอะไร
ไปฟังต่อนะครับ มูให้สุดกับมู
ดาวดวงต่อไปเนี่ยคือดาวราหูและดาวพฤหัสบดีมีผลต่อสองราศีนี้มาก
หนึ่งคือราศีเมษ ราศีดวงเมือง

เอฟเฟกกับราศีเมษ เห็นบอกว่าทั้งดาวพฤหัสบดีและดาวราหูมีเอฟ
ฟกกับราศีเมษเลยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
คือลาหูเนี่ยท่านโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์ก็มองไปย้อนหลังนะ มันเป็น
เหมือนกับปีสองร้อยยี่สิบหกในอดีตนะ คือย้อนหลังไปทุกสิบแปดปีเนี่ย
เวลานั้นเนี่ยถ้าหนุ่มนึกภาพให้ออกครับมันเป็นยุคซึ่งมีการที่จะเริ่มมีทีวีเข้ามาในประเทศไทย
แล้วเริ่มจะมีความ ขยายตัวของทีวี ก็แปลว่าอะไร อืม
ก็แปลว่าทีวีดิจิทัลเนี่ยกำลังจะได้รับความคึกคัก
จะกลับมาใช่ไหมฮะ ประมาณประมาณเมื่อไหร่ จะกลับมา
ประมาณปีสองพันร้อยหกสิบสองนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไป ก็คือพอพอย้ายปุ๊บเนี่ยก็ ก็เริ่มต้นส่ง
มันจะเริ่มโดดเด่นเริ่มรุ่งโรด

ว่าดวงเมืองเป็นดวงราศีเดียวกับคนเกิดราศีเมษ
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษเนี่ย
ชีวิตในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสรุ่งโรดประสบความสำเร็จ

แต่ชาวราศีเมษจะต้องไม่ประมาท

ดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวราศีเมษหวังอะไรมากมันจะผิดหวัง

เรื่องบางเรื่องต้องเก็บเอาไว้หรือทำแบบลับๆแม้ มันถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ต้องทำแบบลับอืม
มันชี้ชัดว่าคนเกิดราศีเมษลัคนาราศีเมษหรือสิ่งที่เป็นราศีเมษ
ที่มันเห็นที่มันเป็น ในเวลาประมาณตุลาปีที่แล้วจนถึงเดือนมีนาคมมันไม่ใช่
ราศีเมษต้องนิ่งต้องสงบปากสงบคำต้องเงียบแล้วหลัง จากเดือนมีนาคมที่สามลุยเปิดเปิดตัวเข้าใจอืมอืม
คุณทำอะไรคุณเงียบไปก่อน หรือมีปัญหาอะไรก็อย่าเพิ่งไปต่อปากต่อคำกับใคร เงียบ
ดีก็เงียบเสียหายก็นิ่ง
การงานการเงินจะเริ่มฟื้นในวันที่
มันทำให้รู้สึกคนเกลียดคนแทนจะมองดี

มันเริ่มแล้วตั้งแต่ปลายปีนี้ปลายปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
แต่พอปีสองพันสิบสองเอางี้เปิดเผยได้ชัดเจนได้หลังจากวันที่สามมีนาคม

หลังสามมีนาคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนดีมาก

คือเนื่องจากว่าคนเกิดราศีเมษถ้ามีคู่แล้วก็ให้ประคับประคองกันไปไม่มีอะไร
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีคู่ ก็ต้องไม่มีคู่แล้วเวลานี้
เพราะว่าไอ้ที่มันผ่านมามันน่าจะมีตั้งแต่ประมาณ

อ๋อถ้าสองปีที่ผ่านมายังไม่มีคู่

เล็งดวงชะตาเนี่ย

เวลานี้จะมามีมันก็จะมันไม่ใช่ไหม
สุขภาพชาวราศีเมษล่ะฮะ
มันจะป่วยเจ็บแบบหาสาเหตุไม่เจอ
ไปรักษาหมอก็รักษาผิดพลาด

คืออย่างนี้มันต้องประคับประคองระมัดระวัง
คือระหว่างเดือนมกราจนถึงเดือนมีนาเนี่ย

หาวันที่สามมีนาคมไปแล้วถึงมิถุนายน

เรียกว่ารักษาตามอาการเนี่ยก็รักษาไป
แต่บางอย่างต้องผ่าตัดใหญ่อย่างนี้ คุณจะ

ผ่าตัดแล้วไปลืมไอ้กันไกลไว้ในท้องอะไรอย่างนี้คือ
มันก็คือเพราะไอ้ไปหาในจังหวะอย่างนี้

คือแปลว่าอะไรที่พอมันจะรักษาตามอาการ
ป่วยเจ็บก็รักษาไปแต่ถ้าเกิดใหญ่เนี่ย

หรือศัยกรรม ก็อย่า หลัง สามมีนา หลังสาม มีนา
ก็ไปดีไหมอย่างนี้เป็นต้น หมายถึง
หรือคนที่ป่วยอยู่หลังสามมีนาจะเจอหมอเก่ง

มูยังไงสำหรับชาวราศีเมษ
คนเกิดราศีเมษต้องไปไหว้สารพระหลักเมือง
จำเป็นจะต้องมาไหว้ที่วัดพระแก้วไหมฮะ
ทุกจังหวัดมีสารหลักเมืองแทบหมดทุกจังหวัดเลย
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีเมษสิ่งที่มูดีที่สุดคือการไปไหว้สารหลักเมือง
มุตยูทัพราศีเมษไหว้พระศิวะนัตราช
มฤตยูคือพระศิวะ ทับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษ
ราศีเมษควรจะไปไหว้พระศิวะนาตราช โอเค
ที่ไหนมีพระศิวะนาฏราชที่เป็นลำๆที่เป็นกลมๆนะ
หรือพระศิวะพระศิวะที่ไหนมีก็ควรไปไหว้
นั่นคือราศีตุล
ราศีตุลอาจารย์เคยบอกตั้งแต่ปีที่แล้วว่าราศีตุลเป็นราศีสุดยอด
พระราชดีเคยทับดวงชะตาของชาวราศีตุลเมื่อปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ดาวพฤษฎียกเข้าสู่ราศีพิจิกก็คือเรือนการเงินของชาวราศีตุล
เพราะฉะนั้นแปลว่าปีสองพันหกสิบสองตั้งแต่เดือนมกราคมต้นไปถึงมีนาคม
ดาวพฤษฎีก็ยังอยู่ในเรือนการเงิน เป็นมหาจักร
ก็แปลว่าคนเกิดราศีตุลก็มีโอกาสลืมตาอ้าปากร่ำรวยหมดหนี้หมดสินคือเรื่องเงินชัดเจนที่สุด ฮะ
ในบรรดาสิบสองราศีเนี่ยนะ ปีสองพันหกสิบสองเนี่ยราศีตุลโดดเด่นชัดเจนเรื่องเงินมากที่สุด

เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลการเงินของคุณปีนี้จะดีมาก

การงานอาจจะไม่ได้มากเท่าปีที่แล้ว เพราะราหูมันอยู่ในเรือนการงาน

คนตกงานจะได้งานใหม่บนความเป็นไปแบบต่อเนื่องจากที่ผ่านมา
อย่าลืมนะคนเกิดราศีตุลคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยลาหูทับกรกฎในคือเป็นเรือนกรรมะของคนเกิดตุล
แล้วก็เป็นเรือนตัวเองของชาวราศีกรกฎราหูอยู่ตรงนี้มันเป็นราศีที่ส่งผลเรื่องงาน ชีวิต กรกฎตุลมากที่สุด
พอลาหูยกเนี่ยมันก็แปลว่าลูกตามน้ำ
ลูกตามน้ำที่มันมีทางแล้วที่เราได้สร้างทางถางทางแผ่วลกถางพงเอาไว้มันจะลุยต่อไปได้เลย
แล้วมันจะขัดกันเองไหมสมมุติอย่างผมอย่างเงี้ยเกิดราศีกรกฎแต่ลัคนาผมเป็นตุลเนี่ย

ถ้าราศีกรกฎลัคนาอยู่ตุลนะโคตรสุดยอดเพราะ ราหูยกเข้าเรือนสุภะยกเข้าสู่เรือนวินาศในกรกฎยกเข้าสู่เรือนสุภะของตุล
ก็แปลว่าไอ้ที่เราสร้างมาทั้งหมดที่เราทำมาทั้งหมดมันจะเกิดดอกออกผลที่ผ่านมาเกิดดอกผลสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้มันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์

เป็นเรื่องอะจริงไหมอาจารย์ถ้าสมมติสองดาวนี้เจอกันอะ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันก็นำความความวิบัติมาสู่คนเสมอ
ขณะรุ่งโรดอยู่เป็นเศรษฐีได้เป็นหมื่นล้านแสนล้านหลายแสนล้านก็มีสิทธิ์จะเป็นไปเหมือนกันเพราะไอ้เรื่องการที่ผิดศีลข้อสามเนี่ย

คืองี้มันก็ชี้ชัดว่าถ้างานดีเงินดีแล้วเราเอาเวลาแบบนี้ไปทอนให้กับความรักนะชีวิต พังเลย อืม

คนที่ดวงการเงินดี การงานดีอย่าไปเสียเวลากับความรัก เอาเวลานั้นไปลุยงานหาเงิน

ดีมากไม่เป็นไรแล้วคราวนี้หายเพราะดาวพฤษฎีนำหน้าลัคนาราหูก็ไปแล้วเสาก็ไปแล้วมันไม่เป็นไรแล้ว
อาจารย์ผมถามหน่อยดิอย่างบางคนเนี่ยสมมุติว่าลัคนา ไม่ป่วยแต่ราศีดันป่วยอย่างเงี้ยมันไม่ชนกันหรอ
นั่นแปลว่าต้องดูดวงในรายละเอียดของดาวในพื้นดวง มันไม่ใช่ชนหรอกหนุ่มคือบังเอิญเรากำลังดูแบบเป็นแมส
หนุ่มกำลังเอาเรื่องแมสมายุ่งกับเรื่องของปัจเจกชน ปัจเจกชนก็แปลว่านั่งดูดวงกันสองคน
มีดาวตั้งรับอันนี้อันนี้ป่วยอันนี้เจ็บมันจะดูรายละเอียดปีกย่อยเฉพาะคนเลย
แบบเป็นแมสคนหลักใหญ่ๆเยอะ โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่ อ๋อโอเคเข้าใจละ สมมติดีกับดีอย่างเงี้ยมันก็ดีมาก
มันก็ดีเลย กลับไม่ดี ก็ต้องไปดูในรายละเอียดของเวลาวันเกิดเลิกอะไร หรือถ้าสมมติดี บาง บางคนถึงตายไปเลยอย่างเงี้ย
หลายคนมากมายคือเขามาถามว่าเออทำไมแบบเขาก็เกิดราศีตุลทำไมไม่ดี ก็เป็นเพราะ เออ
แต่เขาไม่ดี ก็เขาเป็นเพียงแค่คนอยู่ตรงไหนล่ะ

คนอยู่ตรงไหนของเลเวลของการทำงานในความรับผิดชอบและหน้าที่
ที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองและโอกาสที่จะมาให้กับตัวเอง
เขามีบุญวาสนาเดิมที่สร้างมาแค่ไหน

แล้วมารชาตินี้อีกถ้าอดีตชาติอีกว่า

แล้วรู้ได้ไงต้องผูกดวงดูเฉพาะคน
คนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่ดูเราเนี่ย
ก็คือจ้องจะดูว่าดีไม่ดีมีโชคไม่มีโชค
โดยที่ไม่ได้มานึกดูตัวเองเลยว่าตัวเองอยู่แค่ไหน
คือจะทำจะทำต่อไปไหมหรือจะหยุดอยู่เฉย

คือเรารู้ดวงตัวเราไงเฮ้ยวันหนึ่งนะ

ระวังยังไงต้องศึกษาวิชาความรู้แล้วนั้น
วันที่เราไม่ไปตรงนั้นเราต้องฝึกอะไร

คืออยู่ในเป็นคนอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
ไม่ได้พูดถึงเรื่องศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์

อันนี้ทั้งสี่ราศีมันก็เกี่ยวกับดวงดาวนั่นแหละ
แต่เราก็พูดถึงการดวงดาวโยกย้ายไปหมดแล้ว
เราไปไล่อีกสี่ราศีที่เหลือดีไหมฮะ

เราขอเริ่มที่ราศีกุมก่อนดีกว่า

บอกเรื่องดวงชะตามดดำเนี่ยเวลาเขายกมือขึ้น

ก็คือเขาเรียกว่าการพูดเพราะฉะนั้นมดดำจะมีปัญหาเพราะการพูดและเอกสาร
คนที่นิ้วก้อยคดเนี่ยหรือนิ้วก้อยสั้นกว่าข้อแรกนิ้วนางเนี่ย
กรรมสัญญาเอกสารคำพูดจะไม่ระวังและนำปัญหามาสู่ตัวเอง เนี่ย จริง
เขาต้องระวังจะต้องหาคนที่มาบริหารชีวิตนี่ในฐานะดูอาจจะเป็นประโยชน์คนอื่นนะ
คนนิ้วนิ้วก้อยต่ำกว่าข้อแรกของนิ้วนางนี่นิ้วนางนี่ข้อแรกของนิ้วนางเห็นไหม
นี่ข้อที่สองใครนิ้วก้อยไปนิ้วก้อยต่ำกว่าข้อแรกคือนิ้วนางหรือนิ้วก้อยบิดคด
จะมีปัญหานิติกรรมสัญญาเอกสารหนุ่มเป็นนิดหน่อยแต่หนุ่มนี่ก้อยไม่คด ผมเป็นดิ นี่ไง
แต่ข้างนี้หนุ่มนิ้วก้อยยาวเห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเรื่องนิติกรรม
หนุ่มจะต้องมีสำนักงานทนายความสำนักงานสอบบัญชีที่มีฝีมือมา ดูให้คอยดูแล
ต้องหาสำนักงานทนายความสำนักงานสอบบัญชีมาดูให้เราจัดการว่า
เฮ้ยผมจะทำอันนี้ข้อกฎหมายมีอะไรมีปัญหานี่ขนาดนิ้วก้อยไม่ได้ไม่ได้ยะไม่ได้สั้น
ก็เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องระวังข้อดีก็คือกะล่อนปินป้อนพลิกพริ้ว
คือข้อดีไงเป็นคนสามารถมีวาจาพลิกพริ้วไปได้เรื่อย
กะล่อน ราศีกุมเนี่ยมันเป็นเวลาของชีวิตที่จากเดิมมันติดลม กลุ่มราศีกุม
เพราะที่ผ่านมาหนึ่งปีครึ่งเนี่ยดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีกุมเนี่ยนะ
โคจรอยู่ราศีกรกฎเป็นอริแก่ตัวเองตัวเองเป็นอริแก่ตัวเองจรอยู่หนึ่งปีครึ่ง
พอหลังจากวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ราหูยกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุน
เท่ากับตนุ ปุตตะชีวิตเปลี่ยน ที่ติดขัดกับถูกปลดปล่อยที่มีความทุกข์กับหลุดลอยสบาย

คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นมหาจักรมันเป็นปีก่อร่างสร้างตัว
มันต้องหนุ่มถามประโยคนี้เนี่ยคนจะรวยหรือไม่เนี่ยมันต้องดูว่าพื้นดวงชะตาเดิมมีดาวการเงินเด่นหรือไม่

เพราะฉะนั้นถามว่าอ้าวแล้วมุดหนุ่มกับมดดำดูได้เลยทั้งสองคนนี้แน่นอนรวยล้านเปอร์เซ็นต์
เราทำรายการกันมาตั้งนานแล้วนานแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จึงเห็นพื้นดวงชะตาเดิมทั้งหนุ่มและมดดำ
ทั้งสองคนนี้รวยแน่นอนจะเอากี่พันล้านหรือกี่หมื่นล้านแน่เอางี้ คือต้องมีแน่นอน
คือแล้วยิ่งทั้งสองคนนี้ไม่หยุดกูแบบนี้กูนอนรอคือหนุ่มไม่ได้หยุดมดดำไม่หยุดแน่นอนมีแน่นอน
ต้องรีบถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดตายไปจะได้รู้ ว่าถ่ายแม่น อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะอาจารย์โธ่ยังไม่ตาย
อย่างนี้แต่คนเกิดราศีกุมเนี่ยทุกคนมันอาจารย์มันไม่ได้ไปเห็นดวงชะตาเขาเข้าใจไหม
แต่ดาวเจ้าเรือนการเงินของเขาคือดาวพระพฤหัสบดีในขณะนี้โคจรเป็นมหาจักร
มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉุงเฉงก็แปลว่าเขาจะต้องเหนื่อยนะ
ในการที่จะได้เงินมาแต่ได้ว่ะ เขาจะ ได้เขาต้องเหนื่อยแล้ว หลังจากมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนดาวการเงินจะโคจรเป็นเออ อืมอืม
แปลว่าคนเกิดราศีกุมจะมีความมั่นคงในการเงินหาได้มากกว่าใช้จ่ายไปมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเพราะกระดุมพระจอมเวลาพระ
เพราะฉะนั้นราศีกุมคุณมีโอกาสถูกหวย ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนาฟันธง
อาจารย์ความรัก ของเขาเป็นยังไงชาวราศี เออความรัก มันอาภัพรัก

คือมีนการพิจิกมันอภาพลักษณ์เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย

มูขั้นเทพแนะนำให้ชาวราศีกันและราศีมีน
ต้องไปไหว้พระเสริมดวง แต่จะเป็นที่ไหนนั้น
เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันครับ

ผมแนะนำนะครับ อย่าขอเรื่องความรัก